ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะฮะ
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังเคลียร์สถานการณ์อยู่นะฮะฟังแล้วก็น่าตกใจนะครับ
เริ่มต้นจากช่วงเที่ยงเที่ยงวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจที่เชียงใหม่เนี่ยสพช้างเผือกติดตามตัวผู้ชายคนหนึ่งที่หลบหนีคดีช่อโกง นะฮะ ค่ะ
แล้วเขาหลบหนีไปอยู่ที่ห้องพักแห่งหนึ่งในคอนโดมิเนียมแถวแถวซอยข้างธนาคารแห่งประเทศไทยสาขาภาคเหนือ
ถนนโชตนาที่ตะมนต์ช้างเผือกคอนโดตรงนี้ครับ
เขาชื่อว่านายสุเมฆครองวงอายุยี่สิบห้าปีนะฮะเป็นชาวพยาวนะครับ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีช่อโกงนะครับแต่พอไปถึงเนี่ยตำรวจจะขอเข้าควบคุมตัวเนี่ย
ค่ะ นายสุเมธไม่ยอมให้จับกลุ่มแล้วก็ปิดห้อง อืม
ปิดห้องที่อยู่บนชั้นสามฮะคอนโดแห่ง นี้มีสี่ชั้น นะ ค่ะ ค่ะ
ห้องเลขที่สามศูนย์หนึ่ง ปิดห้องแล้วตะโกนออกมาจากห้องพักบอกว่า
เขามีปืนนะอืมและข้างในเนี่ยเขามีตัวประกันสองคนค่ะ
ตัวประกันสองคนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งคือภรรยาคนที่หนึ่งของเขา
ค่ะ โอ้โห อีกคนนึงคือภรรยาคนที่สอง อ่า
เราก็ไม่รู้ว่า นี่ฮะเห็นไหมฮะ โอ้ยนี่
นี่เป็นภาพมุมสูงนะครับทุกผู้ชมครับที่เรา ใช้โดรนขึ้นไปแล้วก็ถ่ายภาพมุมสูงตรงนี้เนี่ย
นะฮะ จะเห็นว่าข้างในเนี่ยมีคนอยู่นะครับ
คือตอนที่ตำรวจพยายามจะเข้าไปจับกลุ่มตัวเขาเขาตะโกนออกมาบอกมีปืน
แล้วมีผู้หญิงสองคนเป็นตัวประกันอยู่ในห้องเพราะฉะนั้นตำรวจก็เลยต้องระวังความปลอดภัยของตัวประกันก่อน
นะฮะตำรวจก็ต้องออกมาตั้งหลักแล้วก็เปิดการเจรจานะครับ
บอกให้เขาเนี่ยยอมวางอาวุธแล้วปล่อยตัวประกันออกมาอ่า
มีอะไรก็เจรจากันนายสุเมฆก็ไม่ยอมนะฮะ
ตำรวจไปรับแม่กับลูกชายของนายสุเมธมาจังหวัดพยาวนะฮะ โอ้ไปรับมาจากที่จังหวัดพยาวเลย
ใช่ครับมาที่เชียงใหม่เนี่ยฮะที่ช้างเผือกเนี่ยนะครับ ค่ะ
เกลี้ยกล่อมให้ลูกชายมอบตัวนะครับแต่แม่พยายามคุยยังไงลูกชายก็ไม่ยอมนะครับ
แล้วที่น่าตกใจมากคือ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ค่ะ
ตอนเที่ยงนะที่ตำรวจจะไปจับกลุ่มตัวเนี่ยตอนบ่ายสามกว่าเกือบบ่ายสี่
มีเสียงปืนดังขึ้นมาจากในห้องสามนัด ในห้องมีอยู่กี่คนนะคะ สามคน
ถ้ารวมตัวนายสุเมฆด้วย ใช่ แล้วเสียงปืนดังสามนัด
ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะอืมแล้วมีกระสุนปืนเนี่ยหนึ่งนัดเนี่ย
มันทะลุกระจกออกมาด้านนอกห้อง เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบไปนะฮะ โอ้ย
เพื่อจะไปเคาะประตูห้องให้เปิดห้องปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบรับอะไร
มาจากในห้องนะฮะ พยายามติดต่อด้วยการโทรศัพท์เข้าไป
ก็ไม่มีใครรับสายเลยตามเบอร์โทรศัพท์ที่มีของสามคนนี้ ค่ะ
ตำรวจสพช้างเผือกที่เชียงใหม่ต้องประสานขอกำลังจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษมานะครับ
เอาเกราะเอาโล่กำบังมาด้วยนะครับ
เพื่อเข้ามาเคลียร์พื้นที่ล่าสุดนี่คือภาพล่าสุดนะฮะ
ช่วงเย็นเย็นค่ำเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ยังปิดล้อมพื้นที่
กระจายกำลังโอบล้อมอยู่นะครับแต่ยังไม่กล้าที่จะเข้าไปในห้อง
เกรงว่าถ้าเกิดว่านายสุเมฆเขาก็ยังอยู่ในห้องนี่แหละ
เราไม่รู้เขายิงอะไรไงในตอนนั้น มันจะเป็นความสุ่มเสี่ยง
ก็คือบุ่มบามเข้าไปไม่ได้อะแหละ
เดี๋ยวคุยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
คุณเจตนาเมืองลือนะฮะสถานการณ์ล่าสุดในขณะนี้ว่าเป็นอย่างไรนะครับ

ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิคุณอรัชพรและท่านผู้ชมครับ ครับ
ตอนนี้ตำรวจยังตรึงพื้นที่อยู่ไหมครับตรงจุดคอนโดที่ผู้ต้องหา
ซ่อนตัวแล้วก็หลบอยู่ในนั้น
ใช่ครับบรรยากาศตอนนี้รอบคอนโดก็เต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบ
และเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษและชุดแม่นปืนนะครับ
ก็ได้กระจายกำลังโอบล้อมคอนโดที่เกิดเหตุเอาไว้นะครับ
แต่ยังไม่มีการเคลื่อนไหวเข้าไปอย่างใดนะครับ
ขณะเดียวกันทางเจ้าที่อีกชุดหนึ่งก็ใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนนะครับบินเข้าไปสังเกตการณ์
บริเวณรอบห้องพักที่ผู้ต้องหาตามหมายจับคือนายสุเมฆครองวง
ซึ่งเช่าพักอยู่นะครับบริเวณชั้นสามพร้อมกับภรรยาคนที่หนึ่งที่สองที่จับเอาไว้เป็นตัวประกัน
แต่ปรากฏว่าห้องพักที่เกิดเหตุนั้นยังปิดไฟมืดนะครับ และกำลังเจ้าที่ตำรวจอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็ได้ขึ้นไปอยู่บนตึกแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังมีการวางแผนกันว่าจะมีการจู่โจมในช่วงไหน
เพราะว่ากำลังประเมินสถานการณ์เป็นระยะระยะเนื่องจาก
ว่าทางผู้ต้องหานั้นมีอาวุธปืน
แม่ของผู้ต้องหานะครับมือปืนแล้วก็ลูกชายนะครับ
ซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดพยาวมาพยายามเกลี้ยกล่อมนะครับ

ทางผู้ต้องหาที่ขังตัวเองอยู่ในห้อง
กับภรรยาคนที่หนึ่งคนที่สองนั้นยังไม่สามารถติดต่อได้นะครับ
แต่ล่าสุดเป็นไปอย่างตึงเครียดครับคุณภาคภูมิคุณรัชพรครับ
คือตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่ยืนยันออกมาว่าเสียงปืนที่ดังขึ้น
เมื่อช่วงสักสิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเนี่ย
มันจะเป็นเสียงปืนที่เกิดจากสาเหตุอะไรใช่ไหมครับ
ยังไม่ยังไม่มีการยืนยันครับแล้วเนื่องจากว่าทางเจ้าที่ตำรวจต้องต้องเข้าไปเคลียร์ในพื้นที่อย่างเดียวครับถึงจะทราบผล
แต่ตอนนี้ทางเจ้าที่ตำรวจมีการเรียกกำลังเจ้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษ
แล้วก็ชุดแม่นปืนเข้ามาสมทบนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ
คาดว่าคงจะมีการเข้าเคลียร์พื้นที่ในเร็วนี้ครับผม
เราจะยังไม่พูดถึงเรื่องของยุทธวิธีหรือว่าแผนปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่นะครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นยุทธวิธีในการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
แต่ว่าจะดูเรื่องขององค์ประกอบโดยรอบ
อย่างคุณแม่หรือว่าลูกของผู้ต้องหาที่มาเนี่ยตำรวจก็ยังให้ช่วยเจรจาอยู่ไหมฮะ
เนื่องจากว่าตอนตอนบ่ายหลังจากที่มีเสียงปืนดังขึ้นสามนัดที่ห้องพักดังกล่าวนะครับ
ทางคุณแม่ได้พยายามใช้โทรศัพท์จากสายกลางนะครับติดต่อขึ้นไป
แต่ปรากฏว่าห้องพักดังกล่าวนั้นไม่มีคนรับสายนะครับ
ตอนนี้ก็จากการสังเกตการดูห่างของผมขนาดนี้
พบว่าห้องดังกล่าวนั้นปิดไฟหมดแล้วนะครับไม่มี ไม่มีไม่มีความเคลื่อนไหวในห้องเลยนะครับ ครับ ครับ
คุณเจตนาครับผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยเขาเป็นมายังไง
ถึงมาหลบหนีแล้วก็ซ่อนตัวอยู่ตรงนี้แล้วตำรวจตามมาเจอได้เนี่ย
โดยการร่วมกันทุจริตหรือหลอกลวง นำแผ่นป้ายทะเบียนรถหรู
ไปหลอกขายให้เหยื่อเกือบทั่วประเทศนะครับ
มีคนที่ตกเป็นเหยื่อของผู้ต้องหากลุ่มนี้นะครับสูญเงินไปนับล้านบาทนะครับ
ต่อมาทางพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานคลองตัน
ก็ได้มีการออกหมายจับนะครับได้มีการร้องขอต่อสารอาญากรุงเทพออกหมายจับนะครับ
แล้วก็สืบทราบว่าทางผู้ต้องหาเนี่ยได้หลบหนีมาเช่าคอนโด
อยู่ในพื้นที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็จึงส่งหมายจับนี้มาให้กับตำรวจภาคห้านะครับ
เข้ามาตรวจสอบนะครับปรากฏว่าทางเจ้าที่ตำรวจมาตรวจสอบ
ทางผู้ต้องหาเนี่ยซึ่งอยู่ในห้องพักเนี่ย
ไม่ยอมให้จับกลุ่มครับได้ตะโกนออกมาว่า
เขาพร้อมที่จะยิงตัวตายพร้อมกับภรรยาทั้งสองคน
ทางเจ้าที่ตำรวจต้องยอมถอยล่าถอยออกมาแล้วมาประเมินสถานการณ์
ว่า ทางกลุ่ม ผู้ต้องหาเนี่ยจะกระทำจริงหรือไม่นะครับ
ของผู้ต้องหาซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดพยาว
ผู้ต้องหาก็ไม่ยอมเจรจาด้วยนะครับแล้วก็มี
การทั้งหมดก็ไม่สามารถที่จะประเมิน
สถานการณ์ได้จนถึงขณะนี้ครับคุณภาคภูมิ
อันนี้นอกจากตำรวจแล้วก็หน่วยพิเศษแล้วเนี่ยยังมีหน่วยกู้ภัยหรือว่า
พยาบาลอยู่ในบริเวณใกล้เคียงด้วยไหมคะ
มีการประสานรถโรงพยาบาลของโรงพยาบาลนครพิงนะครับ
รถแอมบูแลนซ์จำนวนสามคันด้วยกันนะครับ
พร้อมแพทย์พยาบาลเตรียมพร้อมสถานการณ์ฉุกเฉินเอาไว้ตลอดเวลานะครับ
หากมีสถานการณ์เข้าเคลียร์พื้นที่ได้
หากมีคนเจอคนบาดเจ็บนะครับ
ก็สามารถจะสามารถเข้าไปช่วยเหลือชีวิตได้ทันท่วงทีครับ
ครับเดี๋ยวความคืบหน้าตรวจสอบเพิ่มเติมนะฮะ

สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดตอนนี้ก็คือเรื่องของผู้หญิงสองคนที่อยู่กับผู้ต้องหาในห้องนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะอย่างที่บอกว่าตั้งแต่หลังจากที่ได้ยินเสียงปืนสามนัดเนี่ยตอนนี้ยังไม่เห็นความเคลื่อนไหวเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ